เรื่องราวการจอดรถขวางหน้าบ้านกันใครจะเชื่อถึงขั้นกับเอาปืนมายิงกันตาย
ฝ่ายหนึ่งกำลังจะเอารถเข้าบ้านแต่ไปเจออีกฝ่ายหนึ่งเอารถมาจอดขวางหน้าบ้าน
ก็เลยมีปากเสียงกันดุเดือดรุนแรง
ฝ่ายหนึ่งอ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเอาขวานมาจามมาทำร้ายก็เลยยิงปืนสวนไปสามนัด
จนอีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตคาที่ ญาติคาใจคล้ายจะพกขวานออกไปทำร้ายเพื่อนบ้าน
และถึงขั้นกับต้องยิงกันตายเลยหรือไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีตายเสียงปืนนัดกระชากวิญญาณดังติดต่อกันสาม
นัดที่บ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นเปิดเป็นร้านขายอาหารในหมู่บ้าน
ตั้งอยู่ในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
ค่ำวันที่หกกุมภาพันธ์ตำรวจสภ.ปากเกร็ดรุดไปตรวจสอบ
พบร่างวีระประสิทธิ์ทองวัยห้าสิบสี่ปีนอนตายอยู่หน้าร้าน
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดกระสุนพุ่งเจาะเข้าที่หน้าอกและชายโครง
ในมือขวายังกำอาวุธขวานไว้แน่นและพบรถกระบะของผู้ตายจอดขวางกลางถนน
มีรอยกระสุนที่รถ คนร้ายที่เหนียวไกลคือนายวิสิทธิ์ชนะกุลวัยหกสิบห้าปี
ยืนรอมอบตัวในที่เกิดเหตุให้การอ้างว่าขณะกำลังขนของลงจากรถ
ผู้ตายได้ขับรถผ่านมาเพื่อจะกลับเข้าบ้านแล้วเกิดมีปากเสียงกัน
โดยผู้ตายต่อว่าตนเองว่าจอดรถขวางทางจึงตอบไปว่า
ถ้าขนของลงหมดจะเลื่อนรถให้แต่ผู้ตายก็แสดงท่าทีไม่พอใจหนักขึ้น
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงผู้ตายขับรถกลับเข้ามาจอดหน้าร้าน
แล้วถือขวานลงมาจากรถตรงปรีเข้ามาจะทำร้าย
ตนจึงวิ่งเข้าบ้านคว้าปืนออกมายิงใส่ผู้ตาย
ขณะที่ลูกสาวของเขาก็ยืนยันว่าพ่อกับผู้ตายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน
มาเกิดเรื่องเป็นครั้งแรกตำรวจจึงคุมตัวไปสอบสวน
พยานซึ่งเป็นเพื่อนบ้านได้ยินเสียงปืนดังรัวสามนัดถึงกับสะดุ้ง
ตามมาด้วยเสียงเออะโวยวายพอออกมาดูก็พบว่าเป็นเหตุฆ่ากันตาย
ได้ยินเสียงเหมือนประทัดอะนึกว่าเขาเด็กเขาจุดประทัดเล่นกันหรือเปล่าอะไรแล้วก็ไม่ได้สนใจใช่ป่ะ แล้วก็เขาดูหนังในบ้านอะไรแล้วก็ก็นานมากนะ นานสักเป็นตรงสามสี่ทุ่มได้มั้ง สองสามครั้งไงนี่เลย เสียงดังแป๊ะแป๊ะนี่แหละ เราก็ไม่ได้ใจเพราะเสียงในบ้านมันจะ ค่ะ กี่ครั้งได้ได้ยิน อืม ก็ไม่ได้เอะใจ
การตายของนายวีระสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับคนในครอบครัว
ญาติเดินทางมารับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
โดยเฉพาะคนเป็นภรรยาและลูกชาย
ที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปกระทันหัน
ลูกชายยืนยันว่าพ่อไม่เคยพกขวาน
และที่สำคัญที่บ้านไม่มีอาวุธแบบนี้

งานนี้ต้องมีบางอย่างผิดปกติ
อีกทั้งลักษณะการก่อเหตุไม่ได้เป็นการป้องกันตัว
เพราะพ่อถูกยิงถึงสามนัด
ยืนยันเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อาวุธนั้นถามว่ามันมันผิดวิถี

ผมไม่ทราบว่าจัดฉากหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าให้ลองมองการยิง
คนโดนยิงกับคนถ้าถือของไปฟัน

ถ้าปุ๊บเสร็จปุ๊บมันต้องแข็งต้องกำ
ถึงแม้นายวิสิทธิ์จะยืนยันว่าป้องกันตัว

เร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องไปตามขั้นตอนไม่มีใครคาดคิดว่าเรื่องแค่จอดรถขวาง
จะกลายเป็นเหตุน้ำพึ่งหยดเดียวทำคนฆ่ากัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน